สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกรดสมนะครับ
ฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปรอบชิงชนะเลิศนัดที่สอง
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายท่อสดในวันพรุ่งนี้นะครับ
กวินธรรมสัจจานันทร์ผู้รักษาประตูของเมืองทองก็บอกว่า
ตัวเขาและเพื่อนร่วมทีมจะทำอย่างเต็มที่
เพื่อคว้าแชมป์แรกก่อนลงเล่นฤดูการใหม่ครับ
ที่จะลงทำศึกแม่โขงคลับแชมเป็นชิพ สองพันสิบ
นัดชิงชนะเลิศนัดที่สองกับสนะขันหวาจากเวียดนามวันเสาร์นี้นะครับ

ประตูดีกรีทีมชาติไทยของทีมเมืองทองบอกว่า
ตอนนี้สภาพทีมหลังกลับมาซ้อมนั้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์
แต่ในเกมวันพรุ่งนี้นะครับทีมนั้นเต็มที่อย่างแน่นอนครับ
คือก็พยายามตั้งใจฝึกซ้อม
แล้วก็เตรียมพร้อมกับแท็กติกที่พี่แบนจะใช้ในวันนัดชิงที่จะถึงนี้ครับผม
ห้ามพลาดนะครับสำหรับศึกฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดให้ชมรอบชิงชนะเลิศนัดที่ สอง
ระหว่างเมืองทองเจอกับสนักขันหวาจากเวียดนาม
ที่สนามสุขพัชลาศัยวันเสาร์ที่ หก มกราคมนี้นะครับ
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาที
เกมจะคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกา
โดยนัดแรกนะครับเมืองทองบุกไปชนะได้ก่อนสามต่อหนึ่ง
และในวันนี้ในช่วงบ่ายก็จะมีการแถลงข่าว
ที่โรงแรมโกเดนทิลิปซอฟเฟอรินในเวลา สิบสาม นาฬิกาด้วยครับ
ต่อกันที่ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับอีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
ตอนนี้ได้ทีมครบ สาม ทีมแล้วนะครับ
โดยทีมจากทวีปแอฟริกาที่ยืนยันมาล่าสุดก็คือกาบอง
ทีมอันดับ เก้าสิบสาม ของโลกจะมาเล่นในทวนาเมนต์นี้
ร่วมกับสโลวาเกียกับสหรัฐอารับเอมิเรส
ที่ยืนยันมาร่วมทีมก่อนหน้านี้แล้วนะครับ

จะมีการจับสลากประกบคู่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ครับ
กาบองก็มีดาวดังอย่างเปียเอมลิกโอบามิยองนะครับ
รวมทั้งมาริโอเรมิน่ากองกลางของเซาท์แฮมตันด้วยนะครับ
ให้ไฟล์ที่เจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
ชนะน็อกโรมันกอนซาเลสเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้เจ้าแหลมคว้ามาแล้วห้ารางวัลนะครับ
ก็คือนักกีฬาอาชีพดีเด่นของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ยอดนักชกแห่งปีของเว็บดังอย่างเรียลสปอร์ต

เตรียมขึ้นป้องกันแชมป์โลกสมัยที่ สอง ไฟล์ที่
กับควนฟาซิสโกเอสตราด้าจากเม็กซิโก
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ที่สหรัฐครับ
เตรียมเปิดฉากระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มกราคมนี้
รายการนี้เป็นรายการใหญ่ที่สุดของทวีปเอเชียนะครับ
โดยรวมยอดทีมแข่งทั่วโลกกว่า สามสิบ ทีม

รายการนี้แข่งกันวันเด็กแห่งชาตินะครับ
ซึ่งเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีเข้าชมฟรีครับ